มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว
การหายตัวไปของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
วันจำได้ไหมนะฮะปรากฏว่าตำรวจเขาสืบไปสืบมา
ไปเจอบทสนทนาบทหนึ่งที่สื่อให้เห็นว่า
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
นัดจะฉีดไอซ์ไอซ์ยาเสพติดเนี่ยนะ
ให้กับกลุ่มชายรักชายก่อนที่จะมีเซ็กซ์ด้วยกัน
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนและมีเงื่อนงำซะแล้วล่ะ
การหายตัวไปอย่างเป็นปริศนานะครับของนายนัฐกรหรือว่า
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวตะบนเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรัมย์
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจลงพื้นที่หาหลักฐานไปสอบปากคำพยานแวดล้อมและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ไปเจอเรื่องทรัพย์เรื่องซ้อนเรื่องซ่อนเงื่อน
โดยเฉพาะการให้ข้อมูลของในต้นผู้ชายคนสนิทของในต่อ
มันไม่ตรงกันแล้วกับ เบาะแสกับหลักฐานที่ตำรวจได้มา ค่ะ
คุณผู้ชมครับภาพนี้ฮะที่เห็นไปคือภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นทั้งสองคนขี่จักรยานยนต์ฟีโน่สีเหลืองไปด้วยกันล่ะ
เออขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนว่า
นายต้นเนี่ยไปพาในต่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านตัวเอง

และยังพบเรื่องที่น่าตกใจก็คือ
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง

เป็นคนฉีดไอซ์นะครับนะครับยาเสพติดเนี่ยนะฮะ
เข้าเส้นเลือดให้กับกลุ่มชายรักชาย
ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์แบบสวิงกิ้งกันนะครับ
เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศข่าวว่างั้นนะ
ต้นสังกัดนะครับตั้งกรรมการสอบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ถ้ามีความผิดจริงจะถูกลงโทษทั้งทางวินัยและกฎหมาย
ส่วน ผู้ชายอีกคนนึงนะครับ
หนึ่งในกลุ่มชายรักชายที่เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจ
ยอมรับว่าเขาเองก็อยู่ในกลุ่มชายรักชายจริง
แต่ไม่รู้จักกับนายต่อที่หายตัวไปนะ
รู้จักกับแค่ในต้นที่เป็นคู่ขากับในต่อเท่านั้น
ไปนอนคุยกันนอนคุยเล่นกันตามภาษาเพื่อนนะฮะ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักรู้เรื่องการฉีดไอซ์แล้วก็
จะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของในต่อครับเอาคุณผู้ชมลองฟังดูฮะ ต่อได้เข้าไปหา แต่ต่อต่อคนที่หายเนี่ย เหรอ ไม่รู้จักเลย
ยอมรับว่าผมไม่รู้จักเลย ครับพี่แล้วกับต่อที่เป็นหมอเนี่ยหมอต่อเนี่ย เขาได้คุยให้พี่ฟังไหม
เรื่องการไปฉีดสารให้กับกลุ่ม ส่วนส่วนมากเขาก็จะไม่คุยให้ฟังเรื่องพวกนี้ครับ ครับ
ก็คือส่วนตัวเรื่องของใครของมันขนาดนั้นนะผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเรื่องการใช้สารเสพติดพี่ก็ไม่รู้ ยืนยันเนาะ ครับ ครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะอันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย
มันเป็นตัวอะไรอะ จี เจ จี เจ เนอะ มันหมายความมันมีความหมายว่ายังไง
ใครรู้บ้างว่ามันเป็นรหัสลับอะไร คือบางบางทีมันอาจจะเป็นลับของรหัสลับของคนเฉพาะกลุ่มหรือเปล่า
ถ้ารู้ส่งข้อความมาหาเราหน่อยเราอยากจะขอความรู้จากคนที่รู้นะครับ
จากการตรวจสอบตำรวจพบว่าในต่อมีการสนทนากับหมอต่อ
ที่เขาเรียกว่าหมอต่ออยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยนะ
เกี่ยวกับการนัดฉีดไอซ์ให้กลุ่มชายรักชายเดี๋ยวตำรวจจะเรียกคนที่ถูกเรียกว่าหมอต่อ มาสอบปากคำครับ ค่ะ อืม
ก็เบาะแสที่เจอก็ สอให้เห็นนะคะว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ธรรมดาไม่ใช่การหายตัวไปแบบธรรมดานะคะใช่